ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากคลองบางเตยนะครับเป็นอาคารไม้ทรงไทยเดิม ซึ่งเดิมทีก็เป็นเจ้าพ่อของชุมชนชาวมอญที่ตั้งบ้านเรือน อยู่อาศัยมาก่อนชาวจีนที่จะอพยพเข้ามาอยู่ โดยในหมู่ศาลเจ้าเนี่ยประกอบไปด้วยศาลเจ้าเอี้ยกงกับเหล่าเอี้ยม้า แล้วก็มีศาลฟ้าดินทีกง และศาลเจ้าที่ตี่จู้ครับ เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าพ่อค้าแม่ค้าที่นี่เขาขายของที่นี่กันมานานแล้วแต่ละคนก็ประสบความสำเร็จเพราะเขา

ดูชื่อร้านดิร้านก๋วยเตี๋ยวลูกพ่อรวย
อ้าวไปเดี๋ยวไม่หมดได้ไงพี่พี่ครับพี่ครับยังมีก๋วยเตี๋ยวอยู่ไหม
นี่ผมมาไกลจากกรุงเทพนะ ยังพอได้อยู่ครับ
พ่อค้าใจดีอารีจริงเชียวเข้าไปเลยดีกว่าครับ
คุณผู้ชมครับก่อนที่จะทานก๋วยเตี๋ยวกันนะนั่งคุยกับเจ้าของร้านกันก่อน
ผมสะดุดตาสะดุดใจมากเลยกับชื่อของร้านร้านก๋วยเตี๋ยวลูกพ่อรวย
คือเดิมเลยก็คือเป็นชื่อของเตี๋ยครับชื่อสำรวย
ครับ ก็ถึงมีรวยปวเพราะว่าเตี๋ยเนี่ยจะขายที่โรงเรียนปทุมวิไลเนี่ยประมาณ สี่สิบ ปีครับ
ก็คือคนปฐุมจะรู้จักเป็นส่วนใหญ่ครับผม
คือเป็นร้านดังร้านเด็ดที่ขายอยู่แถวนั้นเลยนะ
คือคุณพ่อเนี่ยขายต่อจากอากงอีกทีนะครับก็คือตระกูลนี้ก๋วยเตี๋ยวทั้งตระกูลนะ

รุ่นอากงรุ่นอาเตี๋ยแล้วก็รุ่นของเรา
น้ำซุปจะเข้มข้นขนาดไหนครับผม
นั่งอยู่ตรงนี้ยังได้กลิ่นหอมเลยคุณผู้ชมครับ
เห็นบอกว่าร้านของเราเนี่ยได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
ก็คงจะเป็นด้วยรสชาติน้ำซุปแล้วเราก็ทำเหมือนดั้งเดิมเหมือนที่ตอนรุ่นเตี๋ยทำครับ
คือน้ำซุปเราเนี่ยจะไม่มีการเติม

นะครับก็คือหม้อเดียวเราเซ็ตเลยแล้วก็ยิงยาวเลย
เห็นอีกอย่างหนึ่งบอกว่าสั่งก๋วยเตี๋ยวมาเนี่ยชิมก่อนเติมนะ

พริกเขาคั่วเองนี่แล้วเผ็ดมาก
มีอะไรแนะนำเพิ่มเติมอีกนะแคบมุงแคบหมู

งั้นจัดมาเลยเดี๋ยววันนี้จะกินให้แฮทริกเลย
ครับผมครับผมผมจัดให้ครับผม

เส้นเล็กหมูน้ำตกได้กลิ่นความหอมของมัน
น้ำเขาเข้มข้นมากเลยอะชิมน้ำมันก่อน
เฮ้ย เข้มข้นมากๆจริงนะ

นะถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูจะใส่เนื้อหมูแล้วก็มีอะไรอีก
มีหมูมีตับมีหมูเปื่อยมีม้ามแล้วก็มีลูกชิ้นครับ

แต่ไม่เป็นไรที่เหลืออยู่ก็น่ากินอาหารทั้งนั้นครับ

ส่วนชามนี้ที่ผมหยิบขึ้นมาครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเส้นหมี่
ก็เนื้อนี่ก็ใช้โคขุน ขุนกับเครื่องยาที่เราใช้อยู่
คำว่าสูตรมอนนี่ก็คือเป็นเครื่องยาครับ
ก็จะได้ความหอมที่แบบที่ท่านได้กินแล้วก็ได้ทานอยู่ครับผม

อร่อยทั้งคู่คือมันแตกต่างตรงที่ว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนี่ย ครับ
มันจะหวานกว่านิดนึงมันจะมีความเข้มข้นด้วยนะครับ
ลองมาทานดูแล้วคุณจะรู้ว่าไม่จำเป็นต้องปรุงเลย

เอ็นเนื้อวัวคอลลาเจนล้วนเลย
เวลาที่คุณสั่งก๋วยเตี๋ยวมาคุณอย่าลืมกากหมู

ครับ กรอบขนาดนี้สุดยอดจริงๆ

ทั้งสามชามนะอร่อยหมดจริง

ก็ตั้งแต่ตีสี่ถึงสองโมงเช้าคือเคี่ยวน้ำไว้

ครับหมูยี่สิบห้าเนื้อสามสิบบาทครับผม
เฮ้ยนั่นคือแบบธรรมดานะ

อร่อยแถมราคาถูกด้วย
โอ้โหถูกอกถูกใจอย่างแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกพ่อรวยอร่อยจริงเด็ดมาก
อร่อยจริงเด็ดมาก อร่อยจริงเด็ดมาก
การเดินทางนะครับถ้าเรามุ่งหน้าสู่อำเภอสามโคก
ฝั่งขวามือเนี่ยจะเห็นทางเข้าวัดไก่เตี้ย
และทางเข้าองค์การบริหารส่วนตำบลกระแชง
เราก็เลี้ยวเข้าซอยวิ่งมาจนสุดทาง
จะเห็นองค์การบริหารส่วนตำบลกระแชงอยู่ข้างหน้า
ให้วิ่งตรงเข้าไปอีกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรครับ
จะเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อลูกพ่อรวยอยู่ซ้ายมือ
อร่อยแบบนี้ต้องมอบให้เลยนะ
ให้กับพี่บุญเก็บเอาไว้นะครับครับขอบคุณครับ

สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณรถคู่ใจของผม
ที่พาผมเดินทางมาถึงที่นี่
ตลอดกินเดินทางมาชิมถึงที่นี่แล้ว
ต้องบอกเลยว่าอร่อยจริงเด็ดมาก

อร่อยจริงเด็ดมาก